คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นช่างซ่อมรถเกี่ยวข้าว
เขาก็ปาร์ตี้กันตั้งวงดื่มเหล้าสังสรรค์กัน
แต่พอเล่าเข้าปากปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์
ยิงกันแล้วก็มีคนเสียชีวิตนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนเลยช่วงกลางดึก
อู่เก็บรถเกี่ยวข้าวที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ตอนเจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยนะเจอศพเป็นร่างของช่างซ่อมรถเกี่ยวข้าว
คือนายอนุพรเคลือบเจาะอายุ สามสิบ ปี นอนจมกองเลือดอยู่
แล้วจากรอยบาดแผลมีรอยโดนยิงเข้าที่ศีรษะท้ายทอย

เจอปลอกกระสุนขนาด เก้า มมเนี่ยสองปลอก แล้วก็มีพวกเศษก้นกรองบุหรี่อยู่ด้วยค่ะ
ก่อนเกิดเหตุตัวของนายอนุพรกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ยนะ
ก็ตั้งวงกินเหล้ากันอยู่ในอู่เก็บรถเกี่ยวข้าวตั้งแต่ช่วงสักประมาณหัวค่ำ
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกเผชิญตันสิริผู้กำกับการสภบ้านสวนบอกว่า
คดีนี้อาจจะมาจากสาเหตุผิดใจกันในวงเล่าทะเลาะกันในวงเล่า
แล้วพอเมาไม่ได้สติก็เลยก่อเหตุขึ้น
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามเพื่อนของนายอนุพรผู้ตาย
ที่บอกว่านั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันมาสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
แล้วก็เชื่อว่าจะจับตัวผู้ที่กระทำผิดได้ไม่ยาก
เพราะว่าคดีนี้สำหรับตำรวจนะมองว่าไม่ใช่คดีที่ซับซ้อนนะคะ
ส่วนแม่ของผู้ตายคือแม่มณีเคลือบเจาะ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุตัวแม่ไปงานศพเพื่อนบ้าน
แล้วขนาดแม่อยู่ที่งานศพนะได้ยินเสียงปั้งได้ยินเสียงปืนอะ
แม่ตกใจเลยรีบออกมาดูไม่คิดว่าเสียงปืนนั้น
คือกระสุนที่ปลิดชีพลูกชายตัวเอง
แม่บอกด้วยนะคะว่าลูกชายเป็นคนดีขยันทำงาน
ไม่เคยจะมีเรื่องมีราวไม่เคยได้ไปทะเลาะกับใคร
เลยไม่รู้ว่าท้ายที่สุดเนี่ยสาเหตุเรื่องนี้มันมาจากอะไรกันแน่
แต่ก็อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้
แล้วแม่บอกอยากถามเลยมันมีเรื่องอะไร
โกรธเครื่องอะไรกันถึงจะต้องทำร้าย
ถึงต้องฆ่าต้องแกล้งกันขนาดนี้ด้วยนะคะ